จากนี้นะครับทางสมาคมเนี่ยก็ต้องเตรียมทีมอย่างเต็มที่นะครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกับสองเกมที่เหลือในปีนี้นะ
ก็คือเกมที่จะต้องเจอกับมาเลเซียและเวียดนามถือว่าเป็นเกมสำคัญเหมือนกันนะครับ
เกมที่จะเจอกับมาเลเซียเนี่ยเราเล่นเป็นทีมเยือนนะครับก็
เหมือนเป็นการผ่านครึ่งทางของรอบคัดเลือกรอบนี้นะครับ
ก่อนจะไปเจอกับเวียดนามซึ่งเรายังคาใจอยู่หลังจากที่นัดแรก
เสมอในบ้านมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
และต่อด้วยเยือนทีมชาติเวียดนามวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
ว่าเบื้องต้นอากิรานิชิโนจะแบ่งการเก็บตัวออกเป็นสองช่วง
หลังจากการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก
ฤดูการในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมและช่วงก่อนเริ่ม

ในช่วงประมาณสักสามถึงสี่วันเพื่อให้นักเตะนั้น
มีระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเก็บตัวฝึกซ้อม
ว่าง่ายแบบนี้ก็คือรอให้ไทยลีกจบ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นการเรียกนักกีฬา
คล้ายกับการเก็บตัวระยะสั้นแต่ว่าแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ
ก็คือหลังจากที่ไทยลีกปิดฤดูกาล
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะลงเตะเกมนัดที่สี่ที่จะเจอกับมาเลเซีย

พฤศจิกายนจะเป็นช่วงของการที่นักเตะของ
เดินทางกลับมาที่เมืองไทยเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
อันนี้ต้องขอความร่วมมือจากทางสโมสรในการปล่อยตัวนักเตะนะ
ซึ่งทางสมาคมก็เตรียมหารือกับสโมสรต่าง
ที่จะมีโปรแกรมแข่งขันในศึกสี่เกมด้วยนะครับ
ก็อาจจะมีสองทีมที่อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของการปล่อยนักเตะออกมา
ซึ่งจะเตะวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ

ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงชัยชนะที่ทีมชาติไทย

ชัยชนะในเกมนี้ก็มั่นใจนะครับ
ว่าไม่ใช่เป็นเพราะทีมชาติไทยได้เล่นในบ้าน

ผมคิดว่าเราชนะด้วยฝีมือนะครับ
ไม่ใช่ชนะด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะครับ
สิ่งที่เราเห็นคือว่าเราเล่นด้วยความขาวสะอาดนะครับ
เราเล่นด้วยความทุ่มเทตั้งใจนะครับ
ต้องเรียนว่าครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะล้มยักษ์ได้นะครับ
เป็นเรื่องที่ มีข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับ

ตัวผมเองเนี่ยลึกๆแล้วก็มีความมั่นใจนะครับ
ว่าประสิทธิภาพของเราเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลย
คนนี้ครับที่ทำประตูไทยได้ก็ยอมรับนะครับว่า
ทีมไทยนั้นมีการเตรียมตัวที่ดี
อย่างไรก็ตามความพ่ายแพ้นัดนี้นะครับ
เขาบอกว่าไม่ได้ส่งผลต่อโอกาสในการเข้ารอบของทีมแต่อย่างใด
ก็คือยังเชื่อมั่นนะครับเพราะว่ายังมีเกมสำคัญอีกถึงห้าเกม
สำเร็จนั่นคือความมั่นใจของเขานะครับ